มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเพราะว่าเขาแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
ทีมข่าวของเราเห็นแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้ดูไปด้วยกันนะคะ
คือเป็นด่านลากระบังรถติด
แล้วก็เลยมีพนักงานประจำด่านเป็นผู้หญิงนะคะ
ก็เลยมีการประกาศผ่านไมค์ให้รถเนี่ยเร่งขยับ
จะได้รถไหลไปเรื่อยไงคะ
แต่ฟังเสียงเธอแล้วโอ้โหน่าสนใจค่ะ
สำหรับการประกาศผ่านไมค์ในลักษณะแบบนี้ค่ะ

คนถ่ายคลิปยังอมยิ้มแล้วหัวเราะนะคะ

เธอก็มีการประกาศผ่านไมค์ที่ด่านลาดกระบังทางหลวงพิเศษ
หมายเลขเจ็ดเส้นทางกรุงเทพชนบุรีพัทยาสายใหม่มอเตอร์เวย์ค่ะ

พนักงานที่อยู่ประจำด่านก็ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
ให้เร่งขับตามกันไปเรื่อย
เตรียมบัตรให้พร้อมป้องกันรถติด
แต่เสียงภาคของพนักงานผู้หญิงท่านนี้

ไปภาคแข่งเรือยาวอะไรได้เลยนะเนี่ย

เห็นไหมฟังไปเพลิน แล้วน่ารักสนุกค่ะ
แล้วก็ไวแล้วก็แบบเออเก่งนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่ด่านลากระบังไปตามหาเจ้าของเสียง
นางสาวอำพรระยับศรีอายุยี่สิบเจ็ดค่ะน้องเหมาค่ะ
เป็นพนักงานจัดเก็บน้องเหมาเนี่ยเป็นขวัญใจด่านลาดกระบังค่ะ
อืมน้องเหมาทำงานที่ด่านลากระบังมาปีกว่าแล้วครับ
ก็ประกาศประชาสัมพันธ์แบบเมื่อสักครู่นี้น้องเขาบอกว่าก็อยากระบายรถ
ให้ผ่านด่านเก็บเงินแบบไววิธีประชาสัมพันธ์แบบเดิมมันก็
กลัวเขาเครียดก็เลยใช้รูปแบบเป็นตัวของตัวเองนี่นะคะ
แซวเพื่อนในตู้บ้างแซวคนขับรถผ่านด่านบ้าง
ก็ลดความเครียดบนท้องถนนค่ะฟังเสียงน้องเขาดูหน่อยนะคะ
คือเราเห็นรถติดแล้วเราก็รู้แล้วว่ามันเครียดนะคะแล้วก็พยายามที่จะเออ
แสดงเป็นตัวตนของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดในผู้จะทางขำบ้าง
ซวเพื่อนในตู้บ้างแซวผู้ช่วยทางบ้างอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อให้ไม่ไม่เครียดไปมากกว่านี้ค่ะและก็ช่วยกันเร่งระบายรถค่ะเพราะว่ารถติดหนักมากเราต้องช่วยกันเป็นทีมค่ะ อืมก็เป็นสีสันนะคะ